อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน

ที่เห็นก็บรรทุกลำโพงมา

อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
มาเลย
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน

แต่ไม่ปล่อย
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
หมดแล้วค่ะ
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน
อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน

อันนี้ก็มันถูกประโยชน์ก่อน

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

กันนะคะพี่น้อง
ผู้บาดเจ็บเหรอ

แยก

หน่อยครับ แหวกทางให้ผู้บาด
นะครับ